อย่างที่เราทราบกันดีว่าสงกรานเนี่ยผ่านไปแล้วแต่ว่าบางพื้นที่ยังคงมีวันไหลอยู่
สงการพระประแดงก็เพิ่งจะมีไปแล้วก็วันไหลที่บ้านบึงชนบุรีก็มีบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมเช้าวันนี้ด้วย
ไปเริ่มดูที่สงการพระประแดงกันก่อนเขาจะเล่นแบบหลังที่อื่นหน่อย
ตามประเพณีเขาคือ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนะฮะสุดท้ายคือเมื่อวานนี้ครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นมาเป็นประธานแล้วก็มีการปล่อยนกปล่อยปลารดน้ำดำหัวผู้เท่าผู้แก่
มีขบวนแห่นางสงกราน แล้วก็ขบวนรถบุพชาติของตำบลต่าง
แห่ไปตามถนนเขื่อนขันไปถึงวัดโปรดเกรดเชษฐามรามนะฮะ
ขณะที่ประชาชนที่ไปเล่นน้ำก็โอ้โหสนุกมากเลย
ตั้งแต่ถนนหน้าอำเภอยาวไปถึงสามแยกพระประแดง
ที่บริเวณถนนสุขสวัสดิ์เองก็ยาวไปถึงถนนพระรามสอง
ถนนราชบุรณะไปถึงสุดเขตกรุงเทพมหานครก็รถติดหลายกิโลเหมือนกันนะฮะ
อันนี้ก็นี่แต่งตัวเป็นคนมอนแบบนี้นะครับ
อีกหนึ่งที่วันไหลบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะฮะ
คุณผู้ชมดูสภาพการจราจรสินะครับ
บนถนนสายสามสี่สี่เขตเทศบาลแล้วก็ถนนเข้าบ้านบึง
โอ้โหรถเยอะมากส่วนใหญ่เป็นรถกระบะนะฮะที่บรรทุกน้ำเข้าไปแล้วก็ไปสาดกัน
รถติดก็หลายกิโลเหมือนกันนะฮะจนทำให้ผู้กำกับโรงพักบ้านพึง
ต้องออกมาอำนวยการเรื่องของการจราจรด้วยตัวเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นการทิ้งท้ายบรรยากาศช่วงของสงกรานต์นะครับ